เสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เรายังคงได้เห็นน้ำใจของคนไทยทั้งประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
รวมไปทั้งคนบันเทิงอย่างบิ๊กกิติพลศิลปินจากไทยรัฐทีวีครับ
ยังคงเดินหน้าทำหน้าที่จิตอาสาอย่างต่อเนื่อง
ติดตามจากรายงานของคุณพิมรจิตเอื้อวงชัยครับ
ถึงแม้ว่าในวันนี้สภาพอากาศจะร้อนแค่ไหน
แต่ประสบกรณิกรชาวไทยยังคงเดินทางมา
เพื่อร่วมถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันอย่างต่อเนื่อง
รวมไปถึงศิลปินไทยรัฐทีวีที่ได้เดินทางมาเพื่อเป็นจิตอาสา
ทำความดีน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
แม้ว่าจะล่วงเลยมาหลายวันแล้ว
แต่ประชาชนยังคงหลั่งไหลมาสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันอย่างเนืองแน่น
ซึ่งก็รวมถึงบรรดาจิตอาสาที่ยังคงปักหลักให้บริการประชาชนเช่นกัน
หนึ่งในนั้นคือบิ๊กกิติพลศิลปินไทยรัฐทีวีที่ได้เดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้า
เพื่อแจกจ่ายอาหารเครื่องดื่มรวมถึงบริการรับส่งประชาชนในช่วงค่ำ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นจะสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับประชาชนของพ่อได้
บิ๊กคะทราบมาว่าน้องบิ๊กเนี่ยมาที่นี่มาที่สนามหลวงเนี่ย
แทบจะทุกวันเลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับ วันนี้ก็วันที่เจ็ดนะครับที่มา
ปกติเรามาทำอะไรอะคะ ถ้ามาก็จะมาขับมอไซค์รับส่งคนนะครับ
คือมอเตอร์ไซค์รับส่งฟรีบริการฟรี เวลาเรามาเรามาตอนประมาณกี่โมงอะคะ ใช่ครับ
บางวันก็หนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ อ๋อ คนเยอะไหมคะ?
คนมาใช้บริการเราเยอะไหม อืมแล้วเรารู้สึกยังไงคะน้องบิ๊ก เยอะทุกวันเลยครับ
ที่ได้ทำสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับสังคมของเรา รู้สึกภูมิใจนะครับเอ่อ
เวลาเห็นไปส่งเขาเห็นเขายิ้มเงี้ยบางคนมีให้พรเราด้วยแบบ
ขอให้เจอชีวิตรุ่งเรืองนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ต่างคนต่างให้รอยยิ้มกันอะ
ก็มีความสุขทั้งคู่ครับ แล้วนอกจากการขี่มอเตอร์ไซค์รับส่งแล้วเนี่ย
เรายังทำอะไรอีกบ้าง วันนี้วันวันนี้ก็มาแจกข้าวแล้วก็แจกน้ำด้วยครับ
แจกข้าวแล้วก็แจกน้ำด้วย รู้สึกยังไงบ้างคะ? ใช่ครับ
ที่ได้ทำหน้าที่เป็นจิตอาสาเป็นผู้ให้กับสังคมในวันนี้ค่ะ
รู้สึกภูมิใจครับเห็นคนเยอะก็หายเหนื่อยแล้วครับ แล้วจากนี้ไปอะค่ะน้องบิ๊ก
เราจะน้อมนำเอาพระราชดำริของในหลวงมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรายังไงในอนาคต อืม
น่าจะเป็นความพอเพียงนะครับถ้าเราใช้ชีวิตแบบพอเพียงแล้วก็
ไม่ต้องการอะไรมากมายมันก็คงพอครับ
แม้ว่าจะเป็นสิ่งเล็กจากศิลปินตัวเล็ก
แต่เมื่อร่วมมือกันกับบรรดาจิตอาสาก็กลับกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่
ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม เพราะทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน
นั่นก็คือทำความดีตามคำพ่อสอน
พิมรจิต เอื้อวงชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน